คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะไฟเซอร์
ที่เราสั่งซื้อเพิ่มเติมเนี่ยอีกสามสิบสี่สิบล้านโดสก็มี
แต่ยังมาไม่ถึงล้านกว่าโดสที่ได้มาจากสหรัฐเนี่ย
เราให้เจ้าหน้าที่ด่านหน้า นะให้คนที่เขาเป็นโรคเสี่ยง ใช่ค่ะ
ตั้งคันใช่ไหมตั้งคันหรือว่าตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบลงทะเบียนสำหรับเด็กอายุสิบสอง
ได้โพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวรวมทั้งเหตุการณ์ของหญิงสาวคนนี้
เธอแบบสวยเซ็กซี่ใช่ล่ะนะแล้วก็โพสต์บอกว่านี่ได้เข็มสามแล้ว
แต่ไม่ได้บอกนะว่าเป็นวัคซีนยี่ห้ออะไรนะแต่บอกได้เข็มสามแล้วเป็นโคต้าพิเศษ
โคต้าพิเศษด้วย ซึ่งเธอไม่ได้อยู่ในกลุ่มบุคลากรด่านหน้านะ
ไม่ได้เป็นเจ็ดโรคเสี่ยงไม่ได้เป็นคนท้อง ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่ได้เป็นเด็กนักเรียนด้วย แล้วก็โพสต์บอกว่าได้โคต้าพิเศษแบบเร่งด่วนนะ
ขอบคุณตำรวจ ขอบคุณด่านหน้า ขอบคุณพี่อีฟ สิทธิพิเศษเข็มสามแบบงงง โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้ตัวลงที่ตำรวจและพี่อีฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
บอกได้มาแบบงงเข็มสาม แล้วมีภาพที่เธอโพสต์แล้วคล้องบัตร
สุดท้ายเนี่ยหญิงสาวคนนี้ได้ออกมาโพสต์คลิปนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องคนที่ออกมาต่อว่าออกมาด่าทอเธอ
ถือว่าเป็นการลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลของเธอ
กำลังจะปรึกษาทนายเพื่อฟ้องเรียกเงินค่าเสียหายด้วย
แล้วก็บอกทิ้งท้ายคือหลังจากมีคนทักว่า
แหมก็ชี้แจงไปสิว่าเออได้เข็มสาม ด้วย สิทธิตรงไหนยังไงคนจะได้ เข้าใจ ไป ปรึกษา ทนายปรึกษาทนาย
เธอบอกว่าถ้าไม่มีญาติหรือคนรู้จักคงไม่ได้เดินเข้าไปฉีดหรอก
แต่คนก็บอกว่าต่อให้มีญาติหรือคนรู้จัก
ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรือว่าบุคคลในกลุ่มที่เกี่ยวข้องจริงเนี่ย

ต้าอะไรทั้งนั้นเลยไง เขาไม่ได้มีโคต้าให้ญาติกับครอบครัวนะ
ทนายแล้วก็ปรึกษาตำรวจ จะเอาเรื่อง ให้ถึงที่สุดเลยค่ะ อืม ก็คอยดูแล้วกัน คอยดูแล้วกัน ไม่ได้แบบเล่นพรรคเล่นพวกนะ แต่คือแบบ เป็นเรื่องส่วนตัวของหนูอะหนูก็ ไม่นั้นแต่เอาเรื่องของหนูเนี่ย ไปโพสต์แล้วไม่รู้เรื่องแล้วไปทำให้หนูเสียหายเนี่ย หนูจะฟ้องเอาไปลงทวิตเตอร์

นะคะ ถ้าคุณไม่รู้อะไร เออรู้จักใคร
แอนอาจจะมีพ่อเขาเป็นตำรวจก็ได้ อืมถูกไหม
แอนอาจจะมีผัวเป็นตำรวจก็ได้หรือไงก็ได้
คือมันต้องมีสิทธิอยู่แล้วมันถึงได้เข้าไปฉีดถูกไหมคะ
คือต่อให้มีสามีเป็นตำรวจบางคนก็บอกคุณก็ฉีดไม่ได้
คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคุณจะมีพ่อหรือว่ามีสามีเป็นตำรวจ
มันยังไม่มีสิทธิ์นั้นออกมาไงคะสำหรับเข็มสาม
เพราะว่าเข็มสามที่ระบุออกมาเนี่ยอย่างชัดเจนก็คือกลุ่มเสี่ยงและด่านหน้าเท่านั้น
นี่ฮะเธอบอกได้มาแบบงง
นี่เราก็งงกันเหมือนกันนะว่าเออทำไมได้

เออใช่ ล่าสุดนะครับพลโนตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนนี้ที่บอกว่าไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มสาม
อ้างว่าได้สิทธิพิเศษนะแล้วก็แขวนบัตรสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเนี่ย
ตรวจสอบแล้วพบว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
และตรวจสอบไปยังจังหวัดสมุทรสาครแล้วสรุปได้ว่าข้ออ้างนั้นไม่เป็นความจริง
ขอยืนยันว่าตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาวัคซีนเข็มสามไปให้คนในครอบครัวหรือคนรู้จัก
เพราะฉะนั้นบัตรที่หญิงสาวคนนี้เอามาอ้างก็เป็นแค่ซองใส่บัตรด้วย
ไม่ใช่บัตรข้าราชการตำรวจนะครับ
สิทธิ์ที่ได้เข็มสามจากครอบครัวตำรวจทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
น้องก็อาจจะงงเพิ่มไปอีก

ก็ตำรวจเขายืนยันแล้วน้องไปได้มาได้ยังไง
แต่เขาบอกเขาต้องมีสิทธิ์ไม่งั้นเขาจะไปฉีดได้ยังไง

ก็งงกันต่อไปนะแต่ยังคิดว่าอีกไม่นานอาจจะมีความกระจ่างเกิดขึ้น

เดี๋ยวเขาก็ซื้อกันมาเยอะแยะไปหมดแล้วใช่ไหม